ฝนที่เข้ามาตกในประเทศไทยช่วงนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกพื้นที่เนี่ยจะตกกระจายทั่วถึงหมดทุกพื้นที่นะคะ
บางพื้นที่เนี่ยอาจจะมีอากาศร้อนเพิ่มขึ้นบางพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักเพิ่มขึ้นนะคะ

จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
ฝนตกในช่วงแรกต้องระวังฟ้าผ่าและลมแรงค่ะ
อุณหภูมิความร้อนจะค่อยลดลง

พื้นที่ใกล้ทะเลฝนอาจจะเยอะหน่อยนะคะ
ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่

ภาคใต้มีฝนตลอดช่วงทั้งสองฝั่ง

จุดที่มีฝนนะคะคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร

ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
แนะนำนะคะวางแผนเดินทางในช่วงเวลาเร่งด่วนกันด้วยค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนค่ะ
เพราะว่าที่น่าต้องเผชิญกับฝนตกหนักเหลือเกิน

ที่ต้องเผชิญกับฝนตกหนักในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
มีเสี่ยงนะคะน้ำล้นตลิ่งใน ยี่สิบเอ็ด สายน้ำของประเทศจีนค่ะคุณผู้ชม
นี่กู้ภัยต้องเข้าไปช่วยชีวิตผู้ประชาชนนะคะ